วันนี้มีข่าวดีของคนที่อยากมีบ้านนะครับ เพราะว่าโครงการบ้านล้านหลังเฟส
คุณผู้ชมฮะคอรมอเขาอนุมัติแล้วไฟเขียวแล้ว
ส่วนอันนี้เป็นข่าวดีของพลเมืองดีอย่างคนดูไทยรัฐทีวีครับถ้าอยากจะแจ้งเบาะแสกับตำรวจเรื่องของเด็กแว้นน่ะ
เขามีเงินรางวัลให้ด้วยติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ข่าวดีข่าวแรกก่อนเลยครับครม.ได้เห็นชอบโครงการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยแห่งรัฐหรือว่าโครงการบ้านล้านหลังเฟสสามของธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือว่าธอสครับ
เพื่อสนับสนุนให้คนมีรายได้น้อยได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตัวเองในราคาไม่สูงเหมาะสมกับศักยภาพโดยเฉพาะกลุ่มผู้มีรายได้น้อยที่ไม่สามารถเข้าถึงสินเชื่อของธนาคารพาณิชย์กลุ่มวัยทำงานหรือคนที่เริ่มต้นสร้างครอบครัวครับ
เขามีวงเงินโครงการเนี่ย สองหมื่น ล้านบาทคุณผู้ชมแต่ละรายสามารถกู้ได้ไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาทอัตราดอกเบี้ยเนี่ยคงที่ก็คือ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าปีแรกครับระยะเวลากู้ยืมไม่เกินสี่สิบปีสามารถจะยื่นคำขอกู้ได้ที่ธอส.ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ไปจนถึงสามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับแต่ก็อย่านิ่งนอนใจนะคุณผู้ชมฮะเพราะอาจจะมีการยื่นกู้จนเต็ม
กรอบวงเงินก่อนก็ได้นะครับ ข่าวดีข่าวที่สองครับใครอาจจะมองหาช่องทางเพิ่มรายได้นี่ฟังเลยสามารถแจ้งเบาะแสเด็กแว้นได้ครับโดยศูนย์ป้องกันและปราบปรามการแข่งรถในทางและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเขาเปิดเผยว่าใครที่พบเห็นนะแจ้งข้อมูลและเบาะแสการรวมกลุ่มแข่งรถในทางสาธารณะจนสามารถนำ
ไปสู่การจับกุมมาดำเนินคดีคนที่แจ้งเบาะแสเนี่ยได้ค่าตอบแทนด้วยเท่าไหร่ล่ะ สามพัน บาทเนี่ยคุณผู้ชม พลเมืองดีสามารถแจ้งข้อมูลหรือเบาะแสได้โดยผ่านทางศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งครับสายด่วนหนึ่งห้าเก้าเก้าก็ได้และศูนย์โซเชียลมีเดียสปกตรก็ได้เหมือนกันครับแจ้งจริงจับจริงและจ่ายจริง สามพัน บาทนะครับ
สตางค์ต่อลิตร มีผลตั้งแต่ช่วงตีห้าที่ผ่านมาทำให้วันนี้ราคาน้ำมันดีเซล
อยู่ที่ สามสิบสามบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ต่อลิตร ซึ่งในเดือนนี้ลดราคาน้ำมันดีเซลเป็นรอบที่สอง
ก็รวมแล้วลดมาหนึ่งบาทแล้วนะครับส่วนผู้ใช้น้ำมันกลุ่มเบนซินเช้านี้ไม่ลดนะครับ
เพราะว่าเพิ่งจะลดไปเมื่อวาน ลิตรละ ห้าสิบ สตางค์เหมือนกันก็ถือว่าเป็นข่าวดีและขอให้ลดลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ